ช่วงนี้มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย
มีคุณตาคนหนึ่งวัยแปดสิบแปดปีเป็นผู้ป่วยติดเตียง

นอนอยู่ที่บ้านอายุก็เยอะแล้วคุณผู้ชม
จู่นะฮะมีรถกระบะประสบเหตุพุ่งเข้ามาในบ้าน

แทบจะชนคุณตาครับห่างจากเตียงสักประมาณแค่ฟุตเดียว ไม่โดนคุณตานะแต่คุณตาช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียชีวิตเลย โอ้โหนี่คือรถกระบะโตโยต้าสีเทาดำหลุดโค้งคุณผู้ชมเนี่ยฮะ โอ้โห อืม
ในบ้านหลังนี้แหละครับบ้านของนายศรีแปลงอุดมศรีอายุแปดสิบแปดปี
คุณตาศรีแปลงเนี่ยนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่สี่เดือนแล้ว
รถคันนี้ไปชนเสาบ้านหักลงมาครับหักเป็นสองท่อนแล้วไปจอดคาอยู่แบบนี้
ห่างจากเตียงคุณตาเพียงหนึ่งฟุตเท่านั้น
คนที่นั่งเฝ้าไข้บาดเจ็บที่ขา
แต่ว่าคุณตาศรีแปลงเนี่ยปลอดภัยนะตอนที่รถชนนะฮะ
รถไม่โดนเตียงคุณตาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
แต่ว่าถึงแม้รถไม่โดนคุณตาแต่คุณตาช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดคุณตาเสียชีวิตในช่วงเช้าของวันที่สิบคือเช้าเมื่อวานนะครับ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจโรงพักเหนือครองไปตรวจสอบ
แพทย์ไม่ลงความเห็นเรื่องของสาเหตุการตาย
แต่ลูกสาวกับลูกชายของคุณตาศรีแปลงยังติดใจเรื่องของการเสียชีวิตของพ่อ
ซึ่งลูกสาวกับลูกชายเขาวิเคราะห์เอง
คาดการณ์ว่าพ่อเขาเนี่ยน่าจะช็อกจากเหตุการณ์ที่รถกระบาดเนี่ยพุ่งไปในบ้าน

กูป่วยจะตายอยู่แล้วเนี่ยรถยังจะเข้ามาชนอีก
เหมือนแกแบบยังจำฝังใจอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แบบยังช็อกอยู่นะฮะ
ส่วนนายสมเกียจจุนเพชรซึ่งเป็นคนขับกระบะนะฮะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปแล้วขับรถประมาทเฉียวชนทรัพย์สินเสียหาย
ก็จะมีการเชิญคนขับมารับผิดชอบเรื่องของค่าเสียหายต่อไป

ส่วนการเสียชีวิตของคุณตาศรีแปลงที่เกิดขึ้นคนละเวลากันนะคุณผู้ชม
ก็ไม่สามารถจะแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับกระบะได้นะฮะ
ถ้าเกิดว่าญาติติดใจว่าอาจจะเป็นการช็อกจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็ต้องไปเจรจากับคนขับรถกระบะเอง
เพราะว่าคุณตาไม่ได้เสียชีวิตในขณะที่รถเข้าไปชนที่บ้านเลย
แต่ว่าไปเสียชีวิตของเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเกิดเหตุไปแล้วนะครับ